ที่เรานำเสนอไปจริงแล้วประมาณสักสองวันแล้ว

ที่แต่งหน้าเป็นผีแล้วก็ไลฟ์ขายของเป็นเสื้อผ้ามือสอง
มีทั้งของคนตายบางคนก็ตายในผับบ้าง
บางคนก็ตายอย่างนั้นอย่างนี้บ้างเธอก็เอามาขายของกระแสดีมากเลย
แสดีมากแต่มันทำให้เราฉุดคิดอย่างหนึ่งว่า
เออ เสื้อผ้ามือสองเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเป็นของคนตายหรือเปล่านะ

คือคนนี้เขาบอกแต่คนอื่นไม่ได้บอกไหม

คือเอามาจากตลาดโรงเกลือก็ไม่รู้ว่าของคนตายหรือเปล่าไง
ทีนี้เธอทำให้สบายใจก็คือเอาให้พระท่านไปสวดบางสกุลให้แล้วกัน
คนซื้อเนี่ยจะได้สบายใจเพราะแม่ค้าก็จริงใจเพราะบอกแล้วว่าเป็นของคนตายเหมือนกัน
ไปฟังตอนที่เขาเอาไปทำพิธีกันหน่อยครับ สังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา
นี่ฮะเอาเสื้อผ้ากองหนึ่งไปให้พระท่านสวดเนอะ
บางสกุลก็ทำให้ลูกค้าจะได้สบายใจแม่ค้าเองก็ได้สบายใจ

ประมาณนั้นเพราะเธอเคยเห็นเรื่องของเงาดำนะที่มากับเสื้อผ้าของเธอนะฮะ
คนนี้ชื่อคุณกุ๊กนะฮะนางสาวกนิษฐาทองหน้าเป็นแม่ค้า
ตอนนี้เขาเรียกว่าแม่ค้าหน้าผีไปแล้ว

ไลฟ์ขายเสื้อผ้าของคนตาย
นำเสื้อผ้ากางเกงทั้งหมดแปดตัวไปให้พระที่วัดกุฏิพระ
ตะบนท่าข้ามอำเภอชนแดนที่เพชรบูรณ์นะฮะ

อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าของเสื้อผ้า
ไม่รู้แล้วว่าเสื้อผ้าที่เอามาเนี่ยเป็นของคนเป็นหรือคนตาย
แต่ว่าทำเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
กันลูกค้ากลัวเสื้อผ้าเธอด้วย
ปกติเสื้อผ้าที่เอามาเป็นของคนตาย
ก็จะมีญาติญาติเนี่ยญาติคนตายเอามาให้เธอขาย
อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาใส่ตอนเขาตาย
แต่ว่าเป็นของที่เขามีเอาไว้ตอนเขามีชีวิตอยู่

ทีนี้ถ้าเก็บไว้ในบ้านถ้ามันเยอะเกินไป
บางคนใส่ไม่ได้ก็เลยเอามาขายแล้ว

ก็เอามาให้เธอขายเธอก็ซื้อต่อมาบ้าง

แล้วก็มีการรับมาจากโรงเกลือบ้าง
ซึ่งอย่างที่เราเกริ่นที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่า
เธอเองเราเองก็ไม่รู้ว่า
ที่มันมาในกระสอบของโรงเกลือ อันไหนมันของคนเป็นหรือคนตายใ ช่ไหม นั่นสิ พอเป็นข่าวนี้เออเริ่มคิดเหมือนกันนะ เออมือสองเอ้ยมันของคนตายหรือเปล่า ก็เลยอาถามอย่างนี้ด้วยกันจะได้สบายใจ อืมอืมอืม ใช่เรียน ไม่เคยไม่เคยคิดเลยนะ ตอนที่ซื้อเสื้อผ้ามือสองอะค่ะ เออเออเริ่ม คิดเริ่มคิด เออ จะมีทั้งของคนที่เสียชีวิตแล้วและอ๋อจะมีทั้งของคนที่เสียชีวิตแล้วและ

ของโรงเกลืออีกทีหนึ่งจะจะรวมกันมา

กรณีที่จุดทูปบอกเจ้าของคนตายแล้ว

ก็คือเราทำถูกต้องแล้ว
อยากให้คุณลูกค้าอย่าคิดอะไรเยอะ

แล้วก็เสื้อผ้าพวกนี้ก็ยังมีประโยชน์

อยากให้คุณลูกค้าเข้าใจนิดนึงว่า

พระฉลองคีตะวีโร
ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดกุฏิพระ
ท่านก็บอกว่าเสื้อผ้ามือสองเนี่ยนะ

คนซื้อไปก็จะเกิดประโยชน์แหละโยมนะฮะ
ส่วนคนเสียชีวิตไปก็จะเกิดประโยชน์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาเสื้อผ้าเหล่านี้

การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายด้วย
คนที่ทำให้ก็พลอยได้อันนี้ส่งไปด้วย
นะครับก็อะย้ำแบบนี้แล้วกัน
ใครอยากอุดหนุนใครอยากซื้อไปชมในไลฟ์ของเขาได้เลย
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอมิ่งกมลนะครับ
กุ๊กยังประกาศรับซื้อเสื้อผ้า

บอกว่าใครที่มีเสื้อผ้าคนตายอย่าทิ้งอย่าเผา
บอกประวัติมาก่อนว่ามันมาจากไหนและส่งมาให้เธอ
เธอก็จะเอาไปจุดทูบบอกเจ้าของ
แล้วก็ทำพิธีบังสุกุลแล้วก็เอามาขายต่อ
สำหรับคนที่เขาอยากได้เสื้อผ้าดีแบบราคาถูกอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่เห็นบอกว่าบางคนซื้อแต่ไม่ได้เอาไปใส่ใช่ไหม
คือคอนเฟิร์มกับเขาแต่เสื้อผ้าไม่ต้องส่งมา
เอาเงินนั้นโอนให้ไปทำบุญ